คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันนะคะถ้าเกิดว่าจอดรถ
ถ้าเกิดที่มันเป็นเนินเป็นทางลาดต่างเนี่ย
นอกจากจอดรถแล้วต้องดึงเบรกมือด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยขับรถมาจอดป๊าบในบ้านตัวเธอลงมาจากรถ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับรถเธอค่ะ ครับ
โอ้ยจังหวะนี้คุณผู้ชมเธอขับรถมาจอดแล้ว
ลงมาจากรถแล้วเอาเจ้าเหมียวก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้น
เธอก็เดินมาเรื่อยๆแต่จังหวะนี้ค่ะโอ้ย
ยังไม่ทันปิดประตูรถเลยนะเนี่ยรถค่อยไหลไหลไหล
ถอยหลังไปแล้วพอเธอเห็นโอ้โหรีบวิ่งมาคว้าประตู
รถค่ะแล้วหลังจากนั้นภาพสุดมุมกล้องวงจรปิดอะ
ตัวเธอเข้าไปดึงเบรกมือในรถนะโอ้นี่เอามาโพสต์นะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าชีวิตในแต่ละวันเธอเนี่ยขับรถกระบะ
เข้ามาจอดในบ้านนะยังไม่ทันได้ปิดประตูรั้วเลย
เดินลงมาแล้วแล้วกระบะมันก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังมา
ทีนี้ค่ะพอเธอรู้นะเธอรีบไปเลย
บอกด้วยว่าช่วงนี้เริ่มเบลอก็เลยลืมดึงเบรกมือค่ะ
คือยังเข้าเกียร์เอ็นอยู่นั่นแหละแล้วเธอก็บอกนะ
ถ้าเกิดว่าขาสั้นนี่จบเลยนะ วิ่งไปไม่ทันแน่เลย
โชคดีที่ขายาวเธอวิ่งไปจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไปดึงเบรกมือได้ทันแต่รถออกไปนอกบ้านแล้วนะ
แล้วหลังจากนั้นรถก็เลยหยุดคนก็เลยบอกว่าอุ้ย
คอมเมนต์เพียบเลยนี่ถือว่ายังดีที่แคล้วคลาดนะ
เป็นอุทาหรณ์เตือนกันไว้สำหรับการจอดรถจุดที่เป็นเนินเป็นทางลาด

รถอาจจะไหลได้อย่าลืมใส่เบรกมือด้วยนะคะครับ